ท่านผู้ชมครับมาดูเรื่องราวที่มันก็มีหลากหลายอารมณ์อยู่ในเรื่องเรื่องเดียว
กับข่าวเหตุการณ์นี้มีความโชคดีบนความโชคร้ายของคนถูกขโมยรถจักรยานยนต์
มีเรื่องราวของพลเมืองดีที่สังเกตเห็นความผิดปกติของเอ๊ะบุคคลนี้
ไม่น่าจะเป็นคนที่ ใช้โทรศัพท์มือถือราคาประมาณแบบนี้ได้มั้ง
ค่ะดูจากลักษณะการแต่งตัวแล้วก็สังเกตพฤติกรรมอีกหลายอย่าง
คือเขาไม่ใช่ว่าดูการแต่งตัวอย่างเดียวแล้วเขาจะหาว่าโอ้แต่งตัวอย่างนี้ไม่มีทางใช้ของแพง
ไม่ใช่ ใช่ค่ะเพราะว่ามีโทรศัพท์เข้ามาตั้งหลายสายไม่ยอมรับ
รับไม่รับไม่ได้รับไม่เป็นอะไรอย่างเงี้ยแล้ว ก็เหมือนกับปลดล็อกโทรศัพท์มือถือก็ไม่ได้
ถ้าเป็นของตัวเองจริงก็ต้องรู้พาสเวิร์ดสิก็ต้องปลดล็อกได้สิ
อันนี้คือมุมที่พลเมืองดีเขาสังเกตเห็นผู้ชายคนนี้ที่อยู่บนรถเมย์นะ
อกจากนี้ยังมีความโชคดีของเจ้าของโทรศัพท์ที่เพื่อนของเขาเนี่ยที่เขารู้ว่าเพื่อนเขาถูกขโมยโทรศัพท์มือถือไป
เขานั่งอยู่หลังผู้ชายคนนี้ด้วยหลังคนร้ายเนี่ยเขาก็โทรถามเพื่อนเขาว่าเฮ้ยไหนลองโทรเข้ามือถือตัวเองหน่อยสิ
แล้วก็แอบชะโงกมองดูว่าเบอร์ที่โทรเข้ามาที่ผู้ชายคนนี้ใช่เบอร์เพื่อนตัวเองหรือเปล่า
เอาแล้วโป๊ะแตกเลยทีนี้ แล้วมันใช่อะดูสิ
นี่เป็นภาพบนรถเมษาย หนึ่งแปดศูนย์นะครับวิ่งระหว่างเซ็นทรัลพระรามสามถึงมรามสองนะครับ
ผู้ที่ถ่ายภาพแล้วโพสต์ลงบนเฟซบุ๊กนะฮะ ชื่อ เฟซบุ๊ก คือจิ๊บจิ๊บ พงพักกิตติกุล
ข้อความบอกว่าเช้าวันนี้นั่งรถเมษายหนึ่งแปดศูนย์เห็นผู้ชายคนหนึ่งแต่งตัวใส่กางเกงเก่า
อีกทั้งมีสายเข้าเกือบสิบสายแต่ชายคนนี้ก็ตัดสายทิ้ง เมื่อมองดูพบว่าไม่น่าจะมีพาสเวิร์ดเข้าเครื่อง
ก็เลยแอบถ่ายรูปไว้เพื่อจะบอกกระเป๋ารถเมย์
ขณะที่มีชายอีกคนนึงที่นั่งอยู่ด้านหลังชายคนนี้ก็คงสงสัยเช่นกัน
จึงแอบดูเบอร์โทรที่โทรเข้ามา แล้วก็โทรหาปรากฏว่าเบอร์ที่ลองโทรไปหา
เป็นเจ้าของเครื่องตัวจริง พร้อมกับบอกว่าโทรศัพท์หาย
หายไปพร้อมกับรถจักรยานยนต์ จึงไปบอกกระเป๋ารถเมย์ให้ทราบ
ก่อนที่จะบอกให้คนขับจอดแล้วเรียกตำรวจเข้ามาจับกลุ่ม
โดยพบว่าผู้ชายคนนี้เป็นคนร้ายจริงเพิ่งก่อเหตุขโมยรถจักรยานยนต์
โทรศัพท์มือถือมาเมื่อเช้ามืดที่ผ่านมานี่เอง
แล้วมานั่งต่อรถเมย์ตอนเช้าแล้วก็ถูกจับเวลาแปดนาฬิกา
คนโพสต์บอกว่ากรรมติดจรวดจริง
แต่มันมีเรื่องราวฮะว่าทำไมถึงมาถูกจับบนรถเมย์ได้
วันนี้คุณสมศักดิ์ศรีชุ่มผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
ลงพื้นที่ไปที่อู่รถเมษายหนึ่งแปดศูนย์นะครับอยู่ย่านพระรามสามเนี่ยฮะ
ก็ไปเจอกับพนักงานขับรถกับกระเป๋ารถเมย์ในวันนั้นเลยนะครับ
พนักงานขับรถคือนายชัยยันศรีสวัสดิ์นะฮะ
ส่วนคนขับกระเป๋ารถเมย์นะครับชื่อนางณฤดีอุตสาดีนะครับ
อยู่ในเหตุการณ์ทั้งคู่ซึ่งทั้งสองเปิดเผยว่าแบบนี้ครับ
เรื่องนี้ที่เกิดขึ้นก็เพิ่งเจอครั้งแรกเหมือนกัน
หลังจากทำงานในอาชีพนี้มาหลายสิบปี
นางนรดีกระเป๋ารถบอกว่า ครั้งแรก มีน้องผู้ชายที่นั่งอยู่
เบาะคู่ที่สามนับไปจากฝั่งประตูรถเมย์นะ
ตะโกนเรียกก็เลยเดินไปดูทำให้ทราบว่าผู้ชายที่นั่งอยู่เบาะคู่ที่สอง
ซึ่งอยู่ด้านหน้าเยื้องกับ ผู้ชายคนที่ เห็นในโลกออนไลน์เนี่ย
คือคนร้ายที่ขโมยโทรศัพท์มือถือและรถจักรยานยนต์ของเพื่อนเข้ามา
ขโมยมาจาก อำเภอพระประแดงจังหวัดสมุทรปราการตั้งแต่เมื่อวานนี้
ชายคนนี้บอกว่าเขานั่งอยู่ด้านหลังคนร้ายสังเกตเห็นว่าคนร้ายไม่ยอมรับโทรศัพท์
จึงสงสัยและนึกขึ้นได้ว่าโทรศัพท์ของเพื่อนที่หายไปก็เป็นรุ่นเดียวกัน
ปรากฏว่ามันอยู่ในพื้นที่เดียวกับเพื่อนของเขาเลยแถวบนรถเมย์นั่นแหละ
แล้วก็ลองให้เพื่อนเอาลองโทรเข้าเบอร์ตัวเองซิ แล้วก็แอบดูเบอร์ที่โทรเข้ามา ค่ะ
ปรากฏว่าเป็นเบอร์ที่เพื่อนใช้โทรเข้ามาเครื่องนี้จริง
แล้วเขาก็ทำแบบนี้หลายครั้งจนมั่นใจว่าโทรศัพท์เครื่องนี้ที่อยู่กับผู้ชายคนนี้
เป็นของเพื่อนเขาที่ถูกขโมยมาอย่างแน่นอน
แต่น้องน้องเขาไม่ได้ตะโกนมากนะเพราะว่าช่วงนั้นมันขึ้นทางด่วนใช่ไหมคะ
คือก็กำลังยืนยืนอยู่ เก็บตัวเสร็จแล้วก็มายืนพิงพิงเสาตรงหน้าประตู
แล้วน้องที่ว่าขอความช่วยเหลือเนี่ยเขาเรียกพี่ครับพี่ครับอย่างนี้เขาตะโกนเรียกแบบนี้
ก็เลยเดินมาหาก็เลยได้คุยกับตัวน้องที่ขอความช่วยเหลือแล้วก็คุยกับคนร้าย
ก็พูดกับเขาดีแล้วก็ให้บอกเขาว่าใจเย็นนะว่าของที่เราเอามาเนี่ยเราได้ขโมยมาจริงไหม
คนร้ายเลยบอกว่าใช่ครับผมเอามาผมเอามาผมล้วงมาจากพระประแดงก็พูดแค่เนี้ย
ก็เลยบอกว่าในเมื่อเขาเราของเขามาเนี่ยเราก็มอบตัวกับตำรวจนะจากโทษหนักก็จะกลายเป็นเบาสารภาพนะ
เขาบอกครับเขาพูดแค่นี้แล้วเขาก็นั่งนิ่ง นั่งนิ่งแล้วก็เลยน้องเขาก็คุยกันบอกว่าโรงพักไอ้สอนอตรงไหนใกล้ๆ
ตรงสอนออะไร พระโขนง พระโขนง ป้อมหกสอง พระโขนงเนาะ ตรงป้อมหกสอง ใช่ ใช่ค่ะพอดีเจ้าหน้าที่เขากำลัง เหมือนปล่อยไฟไฟแดงหลุดพอดีปล่อยไฟเขียว มันเป็นจุดตรงทางด่วน ปล่อยไฟ
คือไม่รู้ว่าไปถามแล้วคนร้ายจะมีปฏิกิริยายังไงไงมีอาวุธหรือเปล่ามีอะไรหรือเปล่า
แต่ก็เดินไปถามคนร้ายก็นิ่งแล้วคนที่อยู่ในรถเมย์ก็เยอะมากเชื่อว่าคนร้ายไม่น่าจะทำอะไร
ก็ยอมจำนวนด้วยหลักฐานนะซึ่ง นางนรุดีบอกว่าก็ยังงงกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเหมือนกันนะ
เพราะว่ามันก็เป็นเรื่องบังเอิญเหมือนกันที่คนร้ายถูกจับได้แบบนี้
คือเป็นข่าวเคราะห์ของคนร้าย คือมาขึ้นรถเมคันเดียวกับเพื่อนเจ้าของโทรศัพท์ที่ขโมยเข้ามา

แล้วมีพลเมืองดีที่เขาสังเกตเห็นอีกนะอ่าเนี่ยฮะก็เลยช่วยกันจับกลุ่มตัวส่งตำรวจไว้ได้นะครับ ความรู้สึกตอนนั้นก็กลัวอยู่ พี่ไปพี่กลัว ใช่เพราะว่า ไม่คือพอเขาเขาทราบว่าเขาเป็นคนร้ายแล้วเหมือนก็กลัวเขาจะ ล็อกผู้โดยสารบนรถอะไรประมาณเป็นตัวประ
กันอะไรประมาณเนี้ยค่ะ ตอนนั้นผู้โดยสารแตกตื่นไหมครับตอน ก็มีมีมีมีผู้โดยสารบางคนที่กลัว แต่ก็ไม่ได้ไปถามอะไรเขาเพราะว่านี่ไปเดินประประชันกับคนร้ายเลยคุยกับเขาไง
คืออยากจะฝากเพื่อนพนักงานทุกคนนะคะคือ ที่ ชื่ออะไรนะหน้าที่ทำตามหน้าที่และทำให้ดีที่สุด
แล้วเหมือนที่เป็นศักดิ์ศรีขององค์การเราที่เขาได้
รมพนักงานทุกคนคือให้พนักงาน เวลามีเหตุการณ์แบบนี้ต้องมีสติตั้งสติ
เพื่อที่จะช่วยเหลือผู้โดยสารที่ ไม่ปลอดภัยในอยู่ขณะที่อยู่บนรถ

แล้วมาขึ้นรถเมย์สายหนึ่งแปดศูนย์ได้อย่างไรนะครับ ผู้ชายคนนี้ไปก่อเหตุขโมยรถจักรยานยนต์และโทรศัพท์มือถือจากย่านพระประแดงสมุทรปราการนะครับ
ทีนี้ตอนที่ขี่รถจักรยานยนต์ที่ขโมยเข้ามาเนี่ย ขี่ไปถึงแถวคลองเตย เจอตำรวจ เรียกให้หยุดเพราะไม่สวมหมวกกันน็อก ค่ะ อืม
คนร้ายรายนี้อ้างกับตำรวจว่าอ๋อพอดีบ้านผมอยู่แถวนี้เองครับทีนี้ตำรวจพี่ตำรวจเขาก็ใจดีไง ถ้าบ้านอยู่แถวนี้เพื่อความปลอดภัยกลับไปเอาหมวกกันน็อกมาซะ ค่ะ
แต่รถจอดไว้ที่ตำรวจก่อนนะคงจะเป็นจุดตรวจหรือด่านตรวจสักอย่างหนึ่งเนี่ยไม่ได้วัดจับปรับอะไร
ผู้ชายคนนี้ไม่ได้กลับไปเอาหมวกกันน็อกหรอก ก็เจอตำรวจแล้วนี่ ก็เลยหนีไปขึ้นรถเมล์แต่มือถือก็ยังอยู่ที่ตัวไง ค่ะ
หลักฐานมันชัดมือถืออยู่ที่ตัว
ส่วนรถจักรยานยนต์กุญแจรถเหน็บเอวอยู่ค่ะ

จะกลับไปเอาหมวกกันน็อก ครับ นะคะ